เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
พบน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ
มีข่าวมาเล่ากันเช่นเคยนะคะในช่วงของสายตรวจโซเชียลค่ะ
ข่าวแรกไปดูเหตุการณ์ก่อนเลยดีกว่าเหตุการณ์รถทัวร์นะคะ
เมื่อสักครู่นี้ใครดูก่อนปิดเบรกโอ้โหเห็นคลิปแล้วนะคะ
แต่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นที่ประเทศไทยไปดูคลิปก่อนเลยค่ะ

ไม่ไหวจริงๆนะคะพุ่งชนแล้วก็พลิกคว่ำลงกลางทางแบบนี้แหละค่ะ
รถทัวร์คันสีน้ำเงินเนี่ยขับขี่ด้วยความเร็วสูง
เปลี่ยนเลนเข้าช่องกลางเพื่อจะแซงรถบรรทุก
แต่ว่าจังหวะดังกล่าวในรถทัวร์เกิดเสียหลักสายไปสายมาประมาณ สาม รอบ
ที่สุดแล้วก็ชนเข้าที่ขอบทางของทางด่วนค่ะ
เสียหลักพลิกตะแคงขวางถนนนะคะ
เพราะอย่างนี้ไงถึงไม่กล้าขึ้นรถทัวร์
ชาวเน็ตบางส่วนเขาก็เลยเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ
แต่คลิปนี้สื่อต่างประเทศรายงานว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ
บนถนนฟรีเวย์เขตเทศมณฑลเหมียวหลีนะคะ

สำหรับรถบัสคันนี้ก็ได้บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหมด ยี่สิบหก ชีวิต
ซึ่งขณะเกิดเหตุส่วนใหญ่กำลังนอนหลับพักผ่อน

โดยจำนวนดังกล่าวมี สี่ รายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ขณะที่คนขับรถโดยสารเสียชีวิตคาที่ค่ะ

Setting ก็ไม่ใช่แต่ว่าก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่